คุณชูวิทย์คิดว่าเพราะอะไรตอนแรกเขาถึงต้อง ต้องพยายามทำให้มันเป็นเรื่องที่มันไม่มีความผิดเกิดขึ้น สำหรับตำรวจหน้า บางไง

พยายามปกป้อง ตำรวจองค์กรเพื่อจะไม่ต้องไป ไปเสียหน้า
ซึ่งผมบอกว่าคุณบอกว่าคุณคนไม่ดีตัดนิ้วลายใช่ไหมมันไม่เหลือนิ้วให้ตัดแล้ว
คือความจริงถ้าพูดความจริงตั้งแต่ แรกเนี่ยถูก ต้อง

ถูกต้องแหมคุณพูดถูกต้อง
คือถ้าคุณไม่ต้องปกป้องคุณสืบสวน
ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วคุณรู้ตัวด้วยว่าคนไหน
เพราะไอ้นี่มันมีหนวดแล้วมันโกนหนวดออก
นะณวันที่ไปถ่ายรูปมันโกนหนวดออก
รูปเป็นรูปเก่านะแล้วมันก็ไม่ใส่เครื่องแบบด้วย
คุณเห็นว่ามีประเทศไหนที่แม่งตั้งด่านแล้วไม่ใส่เครื่องแบบ อืม
และคุณก็ลงโทษเขาตามความผิด จบ ออกมาขอโทษ
เพราะตำรวจต้องสองแสนคน มันมีตำรวจไม่ดีอยู่ห้าหกคน
โอเคผมขอโทษและไอ้คำขอโทษเนี่ยมันไม่ใช่ผมคุณภาคภูมิ
ผมเป็นประชาชนคนที่ควรขอโทษซึ่งผบตรท่านขอโทษไปแล้ว
กระทรวงการท่องเที่ยวที่เรียกแขกอยู่ทุกวันเนี่ยบอกมาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทย
มาเที่ยวเมืองไทยแม่งกลัวด่าน ถามว่าต้องมาขอโทษไหม
ทำอะไรอยู่ วันนั้นนักข่าวก็ไปถามท่านนายกว่า
เห็นคุณชูวิทย์เขาขอโทษแล้ว ท่านนายกอยากจะพูดถึงเรื่องนี้
ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร บิดหน้า คิดว่านายก
ผมยืนยันว่าท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นประธานกตลคุมตำรวจ
แน่นอนท่านอาจจะบอกว่าไอ้ตำรวจนี่มันแค่นายสิบ
ท่านครับมันมีนายพลยืนยันว่าไม่ผิด
มันมีกระบวนการบิดเบี้ยวและมันเป็นการเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ
ในขณะที่ประเทศเราเพิ่งเปิดประเทศเป็นเมืองท่องเที่ยว
รับชาวต่างชาติต่างบ้านต่างเมือง
ควรอย่างยิ่งที่ท่านจะออกมาพูดให้ชัดเจนว่าเป็นคำขอโทษจากผู้นำประเทศของประเทศไทย
เพราะที่ผ่านมาคนต่างเหล่านั้น ช่วยกันคนต่างเหล่านั้นปกป้องคนผิด
ซึ่งจริงเนี่ยมันลงโทษเฉพาะหกคนนี้ไม่ได้นะครับลงโทษแค่ผู้กำกับก็ไม่พอนะครับ
หมายความว่าคุณได้ข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วลงโทษเขา
แต่ตอนนี้มันเกินไปแล้วมันเกินไปเพราะอะไร
เพราะคุณมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาปกป้องด้วย
ใช่ไหมล่ะครับเทปยังมีอยู่เลยที่บอกว่า
ผมผมขอใช้เกียรติยืนอันเป็นศักดิ์ศรี
ไม่มีครับไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น

ว่าแกทำงานผิดพลาดไหมผมก็ต้องยืนยันว่าอย่างนี้ผิดพลาด
ถ้าผมเป็นท่านนะง่ายเลยคุณภาคภูมิ ครับ
ผมไม่ได้เป็นคนอื่นไปแซะเก้าอี้แกนะ

คนนี้ใช่ไหมไอ้ที่อยู่ด่านใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่ใช่ไหมมันปฏิเสธใช่ไหม

มึงเขียนคำให้การเลยวันนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วมึงไม่ได้ทำ

มาเลยอะเล่ามาโอเค

ทำยังไงที่บอกที่ที่เซ็นเอาไว้ อืม ถูกต้องมึงเซ็นบอกว่าไม่เกี่ยว อ้าวนี่ไงเขามีพยานยืนยัน
แต่คุณไม่ได้ทำคุณกลับไปปกป้องมันอีก
ให้มันมันโกนหนวดไปอีกนะอ่าวันนั้นไปถ่ายรูป
ไอ้สกายมันงงไงไอ้คนนี้นี่ทำไมมันไม่มีหนวด
ใช่หรือเปล่าใช่ไหม แต่เขาก็ อ่า

ชี้ถูกแล้วมันก็ไปตำรวจก็ไปถามก็ ไอ้นี่เพิ่งโกนหนวดไป ครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป